หมอไก่พพาธินีจะพาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับ
ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
หลายคนรู้อยู่แล้วว่าแม่พึ่งอยู่ที่ไหนวัดอะไร
แต่ตั้งใจฟังให้ดีเพราะถ้าตอบถูกมีรางวัล
ติดตามกันเลยกับช่วงพิกัดเฮ่ง
วันนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่วัดทับกระดานค่ะ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคะวัดนี้ค่ะ
คลาคลั่งไปด้วยผู้คนมากมายนะคะ
ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของบุคคล
อันเป็นที่รักคนหนึ่งค่ะ
และบุคคลที่หมอไก่พูดถึงนี้ค่ะก็คือ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ

มีผู้คนค่ะมาขอพรกับหุ่นหรือว่ารูปหมุนของแม่พึ่งค่ะ
ขอแล้วก็ได้สมอย่างใจปรารถนาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติจากพี่เคค่ะ
พี่เคนะคะจะมาเล่าค่ะเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นที่สองของแม่พึ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เค โ อ้ยอยากจะทราบอะค่ะว่าหุ่นที่สองเนี่ยใครเป็นผู้สร้างอะคะเนครับ ครับผม
คุณยุ้ยญาติเยอะสาเหตุที่สร้างหุ่นที่สองขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าคันที่คุณยุ้ยเนี่ยยังอยู่กับแม่พึ่งพุ่มพวง
สมัยที่แม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่เมื่อแม่พึ่งได้เสียชีวิตไปเนี่ย
คุณยุ้ยเนี่ยก็แสดงความกตัญญูกตเวทีเรียกว่าเปรียบเสมือนแม่เลย
คุณยุ้ยเนี่ยนับถือแม่พึ่งพุ่มพวงเหมือนแม่ของเขาเลย
เขาก็เลยแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการสร้างหุ่นที่สอง
เพื่อแสดงความกตัญญูว่าเคารพครูบาอาจารย์เคารพแม่ของเขา

หุ่นที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการกตัญญูนะคนที่มาขอเกี่ยวกับเรื่องโชค
บริเวณนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมีอยู่เย็นเป็นสุขอะไรแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่
เอ๊ะเราได้ยินว่าคุณยุ้ยอะค่ะไม่ได้สร้างแค่หุ่นเดียวใช่ไหมคะพี่
ครับผม คุณยุ้ยยังสร้างหุ่นอีกหนึ่งหุ่นนะครับ คือหุ่น ที่สี่คือจะอยู่บริเวณด้านในนะครับ อ่า ค่ะ

อยู่ใกล้ๆกันเลยใช่ไหมคะ อยู่ใกล้
บริเวณด้านด้านในเนี่ยก็คือที่ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับ
เลย คุณยุ้ยญาติเยอะเป็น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
เราฟังอย่างเงี้ยนะฮะว่าเออเขาเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อน
ถ้าแม่พึ่งมีบารมีจริงมีปฏิหารจริง
ขอให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จขอให้เขาเนี่ยปลดหนี้ขอให้เขาเนี่ยมีเงิน
ปรากฏว่าหุ่นนี้ ทำให้คนต้องบอกว่า
ที่มาจุดธูปและขอพรบริเวณนี้ประสบความสำเร็จ
จึงได้ขนานนามว่าคุณปลดหนี้
นอกจากนี้นะคะยังมีหุ่นที่น่าสนใจอีกนะคะ
เดี๋ยวไก่กับพี่เคค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ

ก่อนที่เรานะคะจะไปหุ่นอื่นค่ะ

เพราะว่าจุดนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อของแม่พึ่งเลยนะคะ
เพราะว่าแผ่นเสียงนี้ค่ะมีที่มานะคะ
เพราะว่าในสมัยก่อนค่ะเคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดค่ะ
ไฟไหม้ตลาดเผาผ่านทุกสิ่งเลยนะคะ

นั่นก็คือแผ่นเสียงแผ่นนี้ค่ะ
ซึ่งแผ่นเตียงแห่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องเหลือเชื่อของแม่พึ่งค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับทางพี่เคนะคะ
ก็คือได้ข้อมูลมาตรงกันเลยค่ะว่า
เวลาที่เรานะคะมาขอพรกับหุ่นนี้ค่ะ
เขาจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องใหญ่นะคะ
เช่นเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ

แล้วเขาจะมีการแก้บนด้วยทองคำ

และคุณผู้ชมคะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ

ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวัดนี้ค่ะ

ในหุ่นเนี่ยจะมีอัฐิของแม่ผึ้งอยู่ด้วย ค่ะ

ตัวผมเองเคยจุดทูบแล้วบอกว่า
แม่พึ่งครับลูกใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
เสี่ยงดวง ผมก็ยังได้รางวัล ค่ะ
วันที่สี่ พอพูดแล้วอยากจะไหว้เลย

ก็ต้องมาขอโชคขอลาบจากแม่พึ่งกันสักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหมอไก่จะทำการล้วงหายเสี่ยงโชคนะคะคุณผู้ชม

ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
น่าจะถูกอกถูกใจใครที่เป็นแฟนของแม่พึ่งพุ่มพวงด้วยนะคะ
ซึ่งจริงต้องบอกเลยว่าวัดทัพกระดานมีหุ่นแม่พึ่งเยอะมาก
แต่ตอบมาให้ถูกแล้วกันเพราะคำถามของเราคือ
คำถามของเราวันนี้ถามไปว่า
คนนิยมแก้บนด้วยทองคำกับหุ่นแม่พึ่งตัวที่เท่าไร
และคุณชอบพิกัดเห็งเพราะอะไร
ตอบมาให้ถูกนะคะและให้ครบสองคำตอบเลยนะคุณผู้ชมนะ
ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าจัดเต็มเลยค่ะสามชิ้นนี้
เหรียญโชคดีรุ่นแรกแล้วก็ขุนแผนพรายแม่พุ่มพวงรุ่นแรก
และก็แผ่นทองแม่พึ่งพารวยจากวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ
มอบให้เลยนะแต่ทำให้ถูกกติกานะครับ